แต่ว่ามีพิธีกรในงานเนี่ยพูดจาเกี่ยวกับเรื่องของการรำหน้าไฟ
แล้วก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าห้ามสาวประเภทสองรำหน้าไฟ
แล้วพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์เขาก็
พิธีกรพูดแบบนี้ได้ยังไงเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันเป็นการเหยียดเพศที่สามหรือเปล่าลองฟังดูนะคะ ด่านที่สองนี่เขาบอกว่า
จะต้องหาคนมารำรำหน้าไฟเพื่อเป็นการเปิดทาง แต่มีกติกาอยู่ว่าต้องเป็นสาวพรหมจรรย์นะครับเอามารำหน้าไฟ ฉะนั้น ห้ามกระเทยมารำเด็ดขาดนะครับ ถ้าหากกระเทยมารำนี่คนนั้นจะไม่ได้ไปสวรรค์นะครับ ฉะนั้นเขาจะเฉพาะเอาเรียกเอาเด็กๆนะครับมารำเพราะว่าพวกนี้ยังพรหมจรรย์อยู่นะครับ
เนี่ยค่ะก็ตามนี้เลยในงานชาปนกิจนะคะ
แล้วก็คนที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยเขาก็เลยถามว่า
สิ่งที่พิธีกรพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
ที่บอกว่าห้ามสาวประเภทสองรำหน้าไฟ
เพราะถ้ามารำผู้ตายจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์

ทีนี้ค่ะโอ้โหสาวประเภทสองหรือว่าเพศที่สามเนี่ย
เขาเห็นคลิปนี้เขาก็วิจารณ์กันหนักมากนะ
เหมือนกับคุณไม่ได้มีข้อมูลแบบจริง
แล้วคุณมาพูดแบบนี้มันเป็นการเหยียดเพศที่สามหรือเปล่า
เพราะว่าที่เขารำกันอยู่นะคะมีสาวประเภทสองอยู่ด้วยคนหนึ่ง

แล้วเหมือนกับพูดเสียดสีเขาเขาก็รำอยู่นะ
อยู่ดีก็พูดอ้างอิงถึงประวัติอะไรขึ้นมาซะอย่างนั้น
ใช่เนี่ยค่ะที่รำกันอยู่จะเป็นผู้หญิงสองคน
เป็นสาวประเภทสองคนนึงนะคะ
แล้วพิธีกรก็พูดย้ำแบบนี้อยู่ถึงสองครั้ง
แล้วคนที่เขาไปรำหน้าไฟเขาเสียกำลังใจนะ
คือทีมข่าวของเราสอบถามไปยังคนโพสต์ค่ะ
แล้วก็เลยรู้ว่าพูดตอนที่เนี่ยสาวประเภทสองเขารำเขาไปรำในงาน

เขาบอกว่าเคยไปรำงานอื่น
ก็ไม่เห็นเคยถูกพูดในลักษณะแบบนี้เลย
ไม่เคยได้ยินข้อมูลมาเลยว่าสาวประเภทสองห้ามรำหน้าไฟ
ซึ่งผมเชื่อว่าบรรดาญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต

อย่างนั้นเขาก็คงไม่จ้างมาลำใช่ไหม
เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
แต่พิธีกรนี่ไม่รู้เป็นใครที่ไหนยังไง
ใช่ก็เลยถูกทวงถามถึงความเหมาะสมนะคะ
ว่าให้ข้อมูลที่มันไม่ได้เป็นความจริงยังไม่ได้มีการตรวจสอบ
แล้วคนที่เขาไปรำเนี่ยเขาก็เสียกำลังใจด้วย
ความจริงมันก็เป็นเรื่องของการทำงานลักษณะหนึ่งด้วยนะ สาวประเภทสอง ค่ะ
ทำงานในด้านของการแสดงการโชว์จัดดอกไม้แต่งหน้าทำผมเยอะแยะไปหมด